ทางกระทรวงมหาดไทยนั้นได้มีการสรุปตัวเลขของประชาชน
ที่ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความอาลัย
และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมจนกระทั่งถึง หก พฤศจิกายน
พบว่าล่าสุดนี้ตัวเลขมากกว่า เจ็ด ล้านคนแล้วครับ
การลงนามแสดงความอาลัยณวันที่ หก พฤศจิกายน
มีจำนวนกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คน
ส่วนยอดสะสมลงนามแสดงความอาลัย

มีจำนวนกว่า เจ็ดล้านหกหมื่น คน
ขณะที่กิจกรรมเพื่อน้อมรำลึก
ถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมีได้
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ณ วันที่ หก พฤศจิกายน
กิจกรรมสวดพระอภิษฐรรมมีผู้เข้าร่วมจำนวนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน
สะสมผู้ร่วมกิจกรรมสวดพระอภิษฐรรม
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน
มีจำนวนกว่า เก้า ล้าน
กิจกรรมทำบุญตักบาทณวันที่ หก พฤศจิกายน
มีผู้เข้าร่วมจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน
สะสมผู้เข้าร่วมกิจกรรมการทำบุญตักบาท
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม จนกระทั่งถึงวันที่ หก พฤศจิกายน
มีจำนวนกว่า สองล้านเจ็ดแสนคน
ส่วนกิจกรรมอื่นณวันที่ หก พฤศจิกายน
มีจำนวนกว่า สี่หมื่นสี่พัน คน
สะสมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมถึงวันที่ หก พฤศจิกายน
มีจำนวนกว่า สองล้านสี่แสนคนครับ